วันนี้วันรวยเออวัน รวยของทุกๆคนนะคะเราก็มีสาระน่าคิดน่าขบ ตัวเลขกันมาฝากค่ะ เออ เออ
อย่างพี่ฮายอาภาพรค่ะบอกเลยว่าไม่รู้เป็นเพราะว่าบุญหนุนนำขยันทำบุญหรือเปล่านะคะ
ก็เลยนำพาความเฮงมาด้วยค่ะพี่ฮายอาภาพรชวนคู่ซีพี่ตั๊กสิริพรพี่สุนารีค่ะ
ไปทอดกระถิ่นกันที่บ้านเกิดวัดสวนหลวงจังหวัดนครสวรรค์นะคะเห็นว่าทำยอดพุ่งเป็นล้านห้าค่ะ
เห็นว่าปีหน้าจะได้ยกช่อฟ้ายอดโบสถ์ที่สร้างมากว่าเจ็ดปีด้วยคุณดูคนโอ้โห มาร่วมบุญกันยกใหญ่เลยนะคะ
แล้วงานนี้พี่ฮายเขาแฮปปี้มากรู้สึกว่าเป็นวันดีก็เลยไปรีบซื้อลอตเตอรี่ตามยอดเงินทำบุญนะคะ
แต่ว่าจะเป็นเลขอะไรยอดทำบุญไปได้เท่าไหร่ไปเงียบหูฟังกันใกล้เผื่อว่าจะโชคดีเหมือนพี่ฮายกันบ้างค่ะ
เลขเด็ดไม่มีหรอกแจ๊กกะลีนแต่ว่าไปทำบุญ
วันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเป็นกระถิ่นวันสุดท้ายก็ไปเรียรัยเช้านั้นได้มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า บาท
พอมารวมปั๊บได้สี่แสน สี่แสนกว่าสี่แสนกว่าลงท้ายเลขเดียวกันเลย สามสิบเก้ากับสี่สิบเก้า
เลขตัวเดียวกันหมดเลย สี่เก้าสามเก้าเราก็เอ๊ะเอ๊ะยังไงเอ๊ะหนึ่งสองเก้า สี่เก้าสามเก้า
เนี่ยมันก็จะลงสองเก้าสามเก้าสี่เก้าประมาณเนี้ยถ้าถ้าได้ข่าวว่าถูกดิฉันไม่ถูกใบเดียวตามนั้นเลย
แต่พี่จะโพสต์ไหมคะเผื่อหนู แต่หนูจะ ไม่ไม่โพสต์ไม่โพสต์ ถ้าถ้าโพสต์แล้วลูกน้องเยอะ ลูกน้องเยอะ ลูกน้องเยอะ
งวดนี้ถูกสามสิบใบฮัลโหลนะถูกหวยเหรอหนูขอเบิกหมื่นนึงสิอะไรอย่างเงี้ย
โพสต์ทำไมล่ะ เออนะคะ เงียบๆ ไม่อยากให้ใครรู้นั่นเองนะจ๊ะ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าตกลงแผงลอตเตอรี่เลขอะไรที่พี่ฮายไปเหมามานะคะ